มหาเดชานะฮะที่จริงก่อวิรกรรมมากมายนะครับ
แต่ว่าเหตุการณ์ล่าสุดเกิดขึ้นที่เชียงใหม่นะฮะเพราะเขาถูกผู้ชายคนหนึ่งนะ
คุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะครับ พี่น้องทหาร พี่น้องตำรวจ กูถูกกระทืบหน้าโรงพัก มาด่วนพี่ตู่ พลตำรวจเอกเสรีเตมีเวท
ผมโดนกระทืบมันได้ไหมต่อหน้าสำนักงานต่อหน้าตำรวจท่องเที่ยว พอออนพานุพงศ์สิงหราดาตุยา อยู่เชียงใหม่ใช่ไหมดูพ่อ ดูพ่อมันทำพี่ มันได้ไหม มา มาพี่น้องดูดูหน้ามัน ตำรวจ ออกมา อมา อกมา
กูไม่อยากทำผิดกฎหมาย ออกมา ต่อยกู ไอ้มึงหนีไม่พ้นหรอกเดี๋ยวมึงเจอ โอ้โหนี่แหละ
แล้วตะโกนเรียกพี่ตูพี่ตู่ไหนนะ อ่า สะดุ้งเลยอะ
พี่ตูเสรีพิสูจน์แล้วก็พ่อออสพานุพงศ์สิงหราณอายุทยา
พ่อออสจริงเป็นพลตำรวจเอกพานุพงศ์สิงหรางคุณ
ที่เป็นอดีตรองพบตรแล้วก็อดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า
ซึ่งดูแลพื้นที่ภาคเหนือนี่นะฮะคุณเคร้อยล้านไปเชียงใหม่นะฮะ
เขาถูกกระทำแบบนี้เขาเลยตะโกนร้องเรียกให้คนมาช่วย
ผมถูกต่อยกูถูกต่อยอยู่หน้าสถานีตำรวจเลย
แล้วเมื่อกี้คือคนใส่เสื้อลายสก๊อตคือคนต่อย
แล้วก็รีบบิดมอเตอร์ไซค์หนีไปเลยเหรอ เออนะครับแล้วบอกเหตุการณ์เนี่ย
ด้านหน้าสถานีตำรวจคือด้านหน้าสำนักงานตำรวจท่องเที่ยว
เชียงใหม่เจ้าตัวอยู่ในสภาพเลือดอาบหน้านะครับ
คุณผู้ชมฮะทีนี้ครับทางด้านกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว
ร่วมกับตำรวจท้องที่สพภูพิงราชนิเวศ
ก็ต้องตรวจสอบคุณตรวจสอบคลิปดังกล่าว
ก็พบว่าเกิดจริงวันที่ สิบห้า กันยายน หกโมงครึ่งถึง เจ็ดโมงครึ่งตอนเช้า
บริเวณทางขึ้นดอยสุเทพนะครับก็หน้าสำนักงานตำรวจท่องเที่ยวเชียงใหม่เลย
ก่อนหน้านั้นก็พบพฤติกรรมของนายเคแปลกนะคุณนะ
ว่าในเคร้อยล้านมีจังหวะหนึ่งจอดรถแล้วก็โขกศีรษะตนเองกับพื้นถนน
แต่ตอนนั้นไม่เห็นนะว่าแก้มแตก
แล้วก็ทีนี้ไปสอบถามทางแม่ค้าพ่อค้าทางชาวบ้าน
เห็นเหตุการณ์เกี่ยวกับที่นายเคถูกผู้ชายบิดมอเตอร์ไซค์มา

พ่อค้าแม่ค้าบอกไม่เห็น
ตอนแรกตำรวจคิดว่าไอ้ที่เขาไปโขกศีรษะกับพื้น

แต่ว่าสอบไปสอบมาปรากฏว่ามีคนต่อยเคเขาจริง
จังหวะนี้นะฮะที่เขาก้มลงไปเหมือนจะโขกศีรษะเนี่ยนะฮะ
คนต่อยเคร้อยล้านจริง
และท้ายที่สุดเมื่อวานนี้ตำรวจสภ.ภูพิงราชนิเวศ
ตามจับตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะครับ
โดยแกะรอยวงจรปิดจุดเกิดเหตุ

ขับรถมาจอดฝั่งตรงข้ามสำนักงานตำรวจท่องเที่ยวเชียงใหม่
แล้วก็ข้ามถนนมาก้มกราบที่พื้นด้านหน้าสำนักงานตำรวจ
แล้วก็ย้อนกลับไปใส่บาทพระนะครับ
และเป็นจังหวะเดียวกับที่คนก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์มา
มาจอดรอแล้วก็เดินตามแล้วก็ต่อยหน้าในเค

หลังจากนั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่ถ่ายคลิปนั่นแหละนะครับ

หลายคนโดยเฉพาะในโลกโซเชียลบอกกล้าดี
กล้าดีอย่างนี้ กล้ามากนะครับนายสหัสวัสดิ์อายุยี่สิบสองปีนะครับ
เขาบอกว่าเขารู้นะว่าเป็นเคร้อยล้าน
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุคือสิบห้ากันยายน
หลังเลิกงานผมกำลังขี่รถกลับบ้าน
อยู่ถูกรถข้างหน้าเบรกกระทันหันจนรถผมเกือบชน
ผมสังเกตเห็นว่าคนขับคือเคร้อยล้าน
ตอนนั้นก็ตกใจนะแต่ก็ไม่ได้อะไรนะตกใจว่าอะไร
เอ้าเคทำไมมาโผล่ที่เชียงใหม่
ทีนี้เขาขี่รถกลับบ้านเพื่อไปเปลี่ยนเสื้อผ้า

ปรากฏว่าพอขี่รถจักรยานยนต์ออกมา
มาจ๊ะเอกับรถของเคอีกทีหนึ่ง

เขาเลยโมโหฮะขี่รถตามมาแล้วก็ทำร้ายตามคลิปนี่แหละครับ
ต่อยไปนะผมเองก็ถูกนายเค
ขู่ว่าในรถมีปืนเหมือนกันผมถูกขู่ฮะ
แล้วก็ถือท่อนเหล็กจะมาเหมือนตีมาแทงผม
ผมก็เลยขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี
รับว่าผมทำผิดแต่ก็ยืนยันว่า
หากนายเคไม่ขับรถปาดหน้าผมก่อนสองครั้งสองครา
ผมก็จะไม่โมโหแล้วก็จะไม่เกิดเรื่องขึ้นนะครับ
ขับรถปาดเข้ามาในเลนของผม
โชคดีว่าผมหักหลบเกือบจะชน
เพื่อนเกือบจะโจรผมแต่ว่าผมหักลบตังค์
ด้วยที่ว่าผมโมโหพอดีครับ
เพราะว่าเปิ้ลเกือบจะย่าผมเกิดอุบัติเหตุถึงสองรอบ
ผมก็เลยจอดรถด้วยความโมโหก็เลยเข้าไปต่อย
นี่แหละเปิ้ลที่ว่าก็หมายถึงเคนะนะ
เกือบจะจนผมก็คือชนผมสองเตื้อสองครั้งสองครา
เกือบจะยะให้ผมเกิดอุบัติเหตุแล้วนะฮะ
ตำรวจให้ข้อมูลนะครับว่าหลังนายเคร้อยล้านมาแจ้งความ

แต่ว่าเคขับรถหนีไม่ยอมไปโรงพยาบาลซะงั้นนะครับ
คดีนี้ก็ถือว่าเป็นคดีทำร้ายร่างกาย
ก็มีโทษปรับไม่เกิน สี่พัน บาทจำคุกไม่เกิน สอง ปีนะฮะ
ตำรวจติดตามตัวมาได้แล้วนะ

เพราะว่าความผิดมันก็ชัดเจนนะครับ